ไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะก็เป็นเรื่องที่ยังต้องระวังกันอยู่ทุกวินาทีนะคะ
เฮตการณ์นี้เคยเกิดขึ้น
ตำรวจสนดินแดงกับทีมกู้ภัยก็ไปนะคะที่สะพานจตุรทิศที่มักกะสันเขตราชเทวีฝั่งฝั่งมุ่งหน้าดินแดงค่ะ
เลนซ้ายสุดเนี่ยก็พบรถบิ๊กไบค์ล้มเสียหายอยู่คันหนึ่งนะคะคนขับเนี่ยคือคุณปิยวัฒน์อายุ สามสิบแปด ปีกระเด็นตกลงไปในบ่อโคลนใต้สะพานค่ะ
ตำรวจเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์เปลโรยตัวลงไปนะคะไปนำร่างคนเจ็บซึ่งอยู่ในสภาพจมโครน
คือก็ช่วยเหลือแบบทุลักทุเลนะคะต้องเอาขึ้นมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ

ต้องยกตัวขึ้นมานะคะเอาเอาขึ้นเปลแล้วก็ยกขึ้นมาค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยคนลดลงไปไม่ได้ไง ใช่ไหมคะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของเขา ครับ
ที่เขากระเด็นลงไปโดนโครน เพราะว่าถ้าไปตกที่พื้นเนี่ยเจอพื้นแข็ง ครับ
แข็งอาจจะบาดเจ็บหนัก นะคะเนี่ยค่ะก็น่าจะตำรวจเนี่ยบอกว่า ใช่ครับ
ไบท์น่าจะขับขึ้นสะพานมาด้วยความเร็วแล้วก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของ
เดอร์ขวางอยู่แล้วหลบไม่ทันก็เลยชนท้ายเข้าอย่างแรงนะคะ
จนตัวคนขับเนี่ยร่วงตกสะพานไปค่ะ บนสะพานใกล้ใกล้กันนะคะ
รถกับรถบิ๊กไบท์เนี่ยก็มีรถมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์
ล้มอยู่คันหนึ่งส่วนรายเดอร์ที่เป็นผู้ชายนะคะ
กับผู้หญิงที่ซ้อนท้ายมาตอนที่ไปถึงเนี่ย
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะเดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบกล้อง
วงจรปิดแล้วก็สอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งสามราย
เพื่อที่จะประกอบสำนวนคดีแล้วสรุปเรื่องนี้
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะครับ